ตำรวจน้ำเขาระดมกำลังกันไปหาผู้ชายชาวออสเตรเลียคนหนึ่งฮะ
คือไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงไม่รู้โกรธกับภรรยาหรืออะไรหรือเปล่า
เขาขับเรือออกไปคนเดียวกลางทะเลครับแล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะฮะ
ชุดลาดตระเวนตำรวจน้ำกระบี่นะครับนำเรือตรวจการออกค้นหาชายชาวต่างชาติที่หายไปกลางทะเลนะครับ
บริเวณใกล้ปากร่องน้ำบ้านแหลมหินที่จังหวัดกระบี่ห่างจากฝั่งไปสองไมล์ทะเลได้ครับ
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวประมงบอกว่าไปพบเรือเล็กนะครับจอดอยู่กลางทะเล
คือลักษณะเป็นเรือแบบนี้ครับเป็นเรือชูชีพของเรือยอร์ชนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
โดยเรือลำดังกล่าวเนี่ยเป็นของนายโรเบิร์ตสกอตเวอร์จิกนะฮะอายุ ยี่สิบแปด ปีสัญชาติออสเตรเลีย
แต่ไม่พบเจ้าตัวนะบนเรือไม่เจอเจ้าของครับ
สอบถามนางสาวเบญยทิพย์มานะปกรณ์นะครับเป็นผู้หญิงชาวไทยที่เป็นภรรยาของนายโรเบิร์ต
เล่าบอกว่านายโรเบิร์ตมาอยู่ประเทศไทยได้ปีเสร็จ
วันเกิดเหตุเนี่ยนะเธอบอกว่าจะออกไปดูเรือแล้วก็ขับเรือออกไปเลย
ออกไปจากท่าเรือไปตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้นะฮะ
เพื่อจะเอาเรือไปซื้ออะไรในอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
จากนั้นก็ติดต่อสามีนะครับอยู่ตลอด
กระทั่งทุ่มหนึ่งคราวนี้ติดต่อไม่ได้แล้ว
ทุ่มนึงขาดการติดต่อไปแล้วจนมารู้ข่าวจากตำรวจนะครับว่า
ไปเจอเรือของสามีเนี่ยลอยลำอยู่ในทะเลโดยที่ไม่มีสามีอยู่บนเรือเป็นตาย
ยังศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม
มีผู้นำชุมชนไปด้วยกู้ภัยก็ไปด้วยระดมกำลังกันออกลาดตระเวนครับ
ค้นหาแต่ยังไม่เจอคุณละพร ไร้วี่แววเลย ค่ะ
ออกไปคนเดียวเรือลำเดียวแต่เหลือแต่เรือคนไม่เหลือ
เบื้องต้นคาดว่านายโรเบิร์ตอาจจะพลัดตกเรือครับแล้วก็จมน้ำ
จากเรือที่พบเนี่ยคือมันยังอยู่เนี่ยฮะ
คุณผู้ชมฮะยังเข้าเกียร์อยู่เลยค่ะผลักไปข้างหน้านี่
คือเรือจะแล่นนะครับแต่ต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะนำเรือเนี่ยลากกลับเข้ามาอยู่ที่ฝั่งก่อนครับ
โอ้โหค่ะยังไม่รู้เบาะแสเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ